หลังจากไล่ล่ามากว่าสองวันสุดท้ายเจ้าหน้าที่จับกลุ่มจับดิ
จับกลุ่มไม่ใช่ไม่ใช่คนร้าย จับหมีควายได้แล้ว ใช่
หมีควายเนี่ยทำร้ายเจ้าหน้าที่แล้วก็ทำร้ายผู้ใหญ่บ้านด้วย

เมมาแล้ว ปล่อยอย่าไปกลัวมันทิ้ง ไอ้พี่ระทึกไหมได้ระทึกไหม ได้เว้ยได้หน่อยเว้ย โอ้โห ถูกว่าเราที่ยิงถูกไหม
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะวินาทีที่ทีมสัตวแพทย์และทีมค้นหาหมีควายขนาดใหญ่
พยายามยิงยาสลบในบริเวณสวนของชาวบ้านเนื้อที่กว่า สามสิบ ไร่นะคะ
แล้วก็ถูกหมีควายเนี่ยวิ่ง จู่โจมอย่างรวดเร็วทุกคนก็วิ่งหนีกันคนละทิศคนละ ทางค่ะ ที่สามครับมี
สุดท้ายจับได้ใช้เวลาค้นหา

ขณะที่มีชาวบ้านมีตำรวจได้รับบาดเจ็บ
จากการโดนหมีทำร้ายไปสองคนนะคะ
เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องต้องสนที่กำลังกว่าร้อยคน
ปูพรมค้นหาหมีควายขนาดใหญ่
หลังผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่บ้านเนินหินแร่

เจอที่สวนหลังบ้านเมื่อสองวันก่อน
ก่อนที่ทีมสัตวแพทย์จะสามารถยิงยาสลบใส่หมีควายได้
แต่เนื่องจากสภาพแวดล้อมหมีตัวใหญ่ด้วยนะคะ

ยาสลบก็ต้องใช้ยาเพิ่มในการยิงเพื่อให้หมีควายสลบ
ช่วงเย็นทีมค้นหาก็ได้เจอหมีควาย
นอนอยู่บริเวณร่องน้ำใกล้ถนนทางออกค่ะ
คือยิงยาสลบเข้าไปก่อนแล้วก็ตามตัวทีหลังนะคะ
เพราะว่ากว่าจะสลบเนี่ยใช้เวลาใช้เวลาพอสมควร
พอตรวจเช็คเบื้องต้นก็นำไปไว้ในกรงที่เตรียมเอาไว้ด้านนอก
ก่อนที่จะให้หมีได้พักได้ฟื้นตัว
ซึ่งจะนำไปพักฟื้นที่ศูนย์ช่วยเหลือสัตว์ป่า

หลังจากนั้นก็เตรียมปล่อยคืนสู่ป่าเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ต่อไป
นายสัตวแพทย์พัทรพลหมีอ่อนหรือหมอล็อต
นายสัตวแพทย์ประจำกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชบอกว่า
ถ้าเจอสัตว์ป่าหรือหมี
เบื้องต้นต้องรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ทันทีนะคะ
สำคัญที่สุดเลยไม่ควรจะเข้าไปหาเอง
หรือเข้าไปขับไล่สัตว์ป่าด้วยตัวเองค่ะ
ลูกหมีที่น่ารักก็คือตุ๊กตา
แต่หมีที่มีชีวิตไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิด

แล้วก็อย่าเข้าไปหาอย่าเข้าไปไล่อย่าไปอะไรกับเขาเอง
เพราะว่าผมเชื่อว่าถ้าดูตามแผนที่
จุดนี้กับจุดป่าเนี่ยมันก็ห่างกันพอสมควร
แต่การที่เขามาจากนี้ได้มาถึงนี้ได้เนี่ย
ก็คงตกใจแล้วเตลิดไปเรื่อยๆ

ว่าอยากให้คนในสังคมมองกรณีหมีควายตัวนี้
ว่าคือผู้ประสบภัยแล้วก็ได้พลัดหลงมา

ส่วนชาวบ้านเองก็ต้องปลอดภัยด้วย
สำหรับผู้บาดเจ็บจากการถูกหมีกัดและตะปบก็คือร้อยตำรวจโทวิลาสทัพวิโรธรองสารวัตรปราบปรามสภ.บางพลีกับนายเสกสรรถมยาผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
ซึ่งทั้งคู่ถูกส่งรักษาที่โรงพยาบาลปากพลีค่ะ